แต่มาดูเรื่องนี้ก่อนนะฮะเรื่องของรถราของท่าน
ต้องตรวจสอบสภาพรถหรือไม่รถที่เอาไปซ่อม
หรือว่าชาร์จแบตเตอรี่รถทิ้งไว้แบบนี้ต้องระมัดระวัง
เพราะมันเกิดเหตุครับว่าไฟลุกไหม้รถคันนี้
คุณผู้ชมฮะรถคันนี้เป็นรถของเจ้าของโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าเพลิงมันลุกไหม้แบบนี้
คนงานพยายามช่วยกันที่จะดับเพลิงด้วยตนเองแต่ไม่เป็นผลครับ
ก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะฮะประสานขอสนับสนุนรถน้ำดับเพลิง
จากทางอบตเข้ามาช่วยประงับเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะครับ
กู้ภัยฉะเชิงเซาได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้รถยนต์
ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองอุดมชลจรอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ครับมีการประสานขอสนับสนุนรถน้ำดับเพลิง
จากทางอบตคลองอุดมชลจรเข้ามาระงับเหตุนะครับ
เมื่อไปถึงบริเวณโรงงานนะครับก็พบรถยนต์สี่ล้อใหญ่คันนี้
ด้านหลังถูกดัดแปลงเป็นรถบ้านนะฮะเหมือนเป็นตู้นอนเลยนะครับ
โดยถูกเพลิงกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
พนักงานของโรงงานพยายามใช้ถังดับเพลิงช่วยกันดับเพลิงด้วยตนเอง
แต่ไม่เป็นผลนะครับเนื่องจากเพลิงลุกไหม้ค่อนข้างแรง
จนรถดับเพลิงของอบตมาถึงนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เร่งฉีดน้ำดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีครับเพลิงจึงสงบลง

พบด้านหลังของรถถูกเพลิงไหม้เสียหายทั้งหมด
เจ้าหน้าที่ก็ยังไปพบสายไฟที่ต่อเชื่อมกับแบตเตอรี่รถลุกไหม้ด้วย
ทีนี้ครับไอ้สายไฟตรงนี้ก็ต้องรอมอบให้เจ้าหน้าที่ไว้เป็นหลักฐานนะครับ
จากการสอบถามพนักงานภายในโรงงาน
ก็ให้ข้อมูลบอกว่ารถยนต์คันนี้เป็นของเจ้าของโรงงาน
แล้วก็ได้เรียกช่างมาซ่อมก่อนหน้านี้
เพราะมันเสียเรื่องของระบบฟืนระบบไฟอะไรเนี่ยนะครับ

ช่วงเกิดเหตุช่างเขาได้เสียบชาร์จแบตเตอรี่รถเอาไว้คุณ
ตอนพนักงานพักอยู่ในห้องชั้นสามของอาคารที่พัก
แล้วเขาเล่าให้ฟังบอกผมอาบน้ำเสร็จนะ

ผมตกใจแล้วครับรีบวิ่งออกมาดู
พอเห็นรถเกิดเพลิงไหม้ผมรีบวิ่งลงมาดู
แล้วก็ตะโกนบอกเพื่อนคนในโรงงานนะฮะ
ให้ช่วยกันนำถังดับเพลิงมาช่วยกันดับนะฮะ
แต่ไม่เป็นผลครับก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
แต่ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่แท้จริงได้
แต่คาดการณ์เบื้องต้นไว้แบบนี้คุณ
อาจจะเกิดจากการช็อตของการเสียบชาร์จแบตเตอรี่รถทิ้งไว้
จนเกิดการระเบิดแล้วก็ไฟลุกไหม้
แต่ทีนี้ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้ามาตรวจสอบว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่
แล้วก็ต้องเรียกช่างมาสอบปากคำด้วยนะครับ
ว่าชาร์จแบตรถทิ้งไว้หรือไม่
หรือว่ามันเกินกำลังไฟอะไรหรือเปล่านะฮะ